สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์ เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าวค่ะวันนี้เจอเจอกับเราสองคนนะคะ
คุณชนะและน้องใบตองค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวสนุกสนานเหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงแรกเนี่ย
เอาอะไรอะไร ไปซิ่ง จะไปซิ่งที่ไหน ไปซิ่ง
จะไปซิ่งเห็นชุดไหมเนี่ย โอ้โห
ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการซิ่งแต่อย่างใดในช่วงแรก
ช่วงแรกจะพาน้องใบตองเข้าวัดเข้าวา
ต้องเรียบร้อยสิแป๊บนึง
เดี๋ยวอันนี้ยังเรียบร้อยไม่พอ
ยัง หน้าตาก็ผิดกฎระเบียบแล้วเนี่ย เอ้า

ฝนตก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูช่วงแรกกันนะครับ
กับข่าวแรกเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
พาไปที่วัดนี้ครับเขาว่าพระประธานของที่นี่นั้น
แต่งองค์ทรงเครื่องแบบมาเต็มเลยทีเดียว
ไปดูความสวยงามความงดงามกันหน่อยนะครับ
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวครับก็ต่างแวะไปทำบุญที่วัด
ขุนสรรสามัคคีตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรี

ที่นั่นเนี่ยเขาต่างชื่นชมพระประธานนะครับ
ที่แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเพชรพลอยสวยงาม
เหมือนองค์จักรพรรดิมีทั้งกำไรสร้อยคอเข็มขัดชะดา
รวมไปถึงนิ้วมือเนี่ยยังสวมแหวนเพชรสี

เป็นแค่นิ้วโป้งตาม ภาพนี้เลยครับคุณผู้ชม ครับค่ะ อืม
ซึ่งเป็นพระประธานองค์แรกของวัดแห่งนี้นะครับ

สร้างเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ไปถามทางด้าน
พระอธิการฤทธิชัยธิระปัญโย
เจ้าอาวาสวัดขุนสรรสามัคคีก็บอกว่า
พระประธานองค์นี้นะครับก็คือพระพุทธจักรพรรดิมหามงคล
ความเป็นมาก็คือองค์สมเด็จพระพุทธโคดม
เคยแสดงธรรมโปรดเท้าชมพูนะครับ
ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่บ้านเมืองน่ะมีแต่เพชรนินจินดา
เพราะว่าขุดลงไปใต้ดินเนี่ยก็จะพบแต่เพชรไง
พระพุทธองค์นะครับจึงเนรมิตให้ทั้งป่ากลายเป็นเพชรครับ
เมื่อเท้าชมพูเห็นก็สงสัยเพราะว่าบ้านเมืองของตัวเอง
ต้องขุดดินลงไปถึงจะเจอกับเพชร
แต่ทำไมป่าแห่งนี้ถึงมีเพชรพลอยเต็มไปหมดนะครับ
พระพุทธองค์จึงชี้แจงว่าไม่ว่าจะที่ไหนนะครับ
คนหรือสิ่งของก็มีค่าอยู่ในตัวเองทั้งนั้นนะครับ
เมื่อได้ยินอย่างนั้นเท้าชมพูเนี่ยจึงคิดได้
แล้วก็ศึกษาพระธรรมจนสำเร็จกลายเป็นพระพุทธจักรพรรดิมหามงคล
ให้ผู้คนได้กราบไหว้และยังถือว่าเป็นปางที่ร่ำรวยที่สุดอีกด้วยนะครับ
แบบนี้ชาวบ้านเห็นเขาก็เลื่อมใสสัทธาแล้วก็อยากไปกราบไหว้นั่นเอง
ทางวัดเห็นชอบนะครับสร้างพระพุทธรูปปางจักรพรรดิให้ชาวบ้านนำมากราบไหว้
และสัมผัสถึงความงดงามแต่ขณะนี้นั้นอุโบสถนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยนะก็ไปร่วมทำบุญกันได้นะครับ
ก็มาแวะบอกบุญกันตั้งแต่ข่าวแรกเลยนะครับ
อืมแต่ดิฉันชอบคำสอนมากเลยที่บอกว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีคุณค่ามีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้ว

ไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปหาจากไหนแค่เพียงเราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนเท่านั้นเอง

ต้องแล้วนะคะก็นี่แหละคิดไว้เยอะว่าเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคุณค่าแล้วเนี่ยจิตใจเราก็จะดีไปด้วย
ก็จะมีคนรักเราเพราะว่าเรามีคุณค่า
โอ้โหมาแบบมีสาระเลยนะวันนี้ ผิดแปลก ใช่ค่ะ ก็มันเป็นเรื่องราวดีๆไงวันนี้เราจะพาเข้าวัดทำบุญกันก่อนดิฉันก็ต้องพูดอะไรที่มันดีๆหน่อย
คุณผู้ชมมีเรื่องราวดีก็มาแวะเวียนพูด
หลายคนนะคะส่งข้อความมาทักทายว่าตลอดข่าวมาแล้วมาแล้วนะคะเปิดดูกันได้แล้วนะจ๊ะ
ในช่วงนี้เดี๋ยวพาเข้าวัดกันต่อเลยแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวพาไปที่วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปดูหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่หุ่นใหม่หุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนจริงมากๆเหมือนจริงขนาดไหนต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ
สังเกตดูนะคะเหมือนมากจริงจริง โอ้โห
คือเขาบอกว่าเหมือนมากเพราะว่ามีการใช้เกษาจีวรรถเข็นที่เป็นของจริงของหลวงพ่อคูณทั้งหมดเลยนะคะ
หุ่นขี้ผึ้งจำลองของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ถูกอันเชิญไปประดิษฐานไว้ภายในสาราการประเรียนของวัดนะคะ
ใช้ช่างฝีมือดีจากจังหวัดราชบุรีปั้นขึ้นมา
ส่วนที่ปั้นหลวงพ่อคูณนั่งรถเข็นนั้นนะคะเป็นการแฝงปริศนธรรม
ให้รู้ว่าคนเราเนี่ยสังขารมันไม่เที่ยง
มีเกิดมีแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาค่ะ
ก็ หลวงพ่อตอนที่อายุมากแล้วท่านเดินไม่ไหว ก็เลยได้นั่งรถเข็นอันนี้อันนี้รถเข็นนั่นเดิมที่หลวงพ่อท่านนั่ง ที่อันนี้ก็เลยว่าที่เขาก็เลยว่าอยากจะปั้นเป็นหุ่นของหลวงพ่อ ให้มี นั่งรถเข็นเพื่อว่าจะได้เป็นอริยบทส่วนหนึ่งที่ท่านเคยนั่งเคยได้จำว่าเคยมาหลวงพ่อหลวงพ่อนั่งรถเข็น
ให้ดูพินิษพิเคราะห์ดูนะคะว่าคนเราสังขารมันไม่เที่ยงจริงนะคะ
พระภาวนาประชานาถค่ะเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ก็เปิดเผยว่าหุ่นขี้ผึ้งจำลองหลวงพ่อคูณองค์นี้นะคะ
ศิษยานุสิตค่ะได้มีการร่วมกันบริจาคเงินสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาท เมื่อประมาณ หก เดือนที่แล้วค่ะ
ซึ่งก็ได้ช่างมาปั้นนะคะจนเสร็จทันเวลาพอดีแล้วก็อันเชิญมาที่วัดบ้านไร่เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อคูณพอดิบพอดีเลยค่ะ
สำหรับหุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อคูณองค์นี้นะคะถือว่ามีความเหมือนองค์จริงมากที่สุดเลย
ซึ่งได้ช่างเนี่ยเก็บรายละเอียดครบทุกส่วนโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ
แววตากระไฝรอยเหี่ยวย่นของผิวหนังและที่สำคัญคือได้นำเกษาของหลวงพ่อคูณมาแซมกับเส้นผมเทียมด้วย

ฝีมือดีมากใช่ฝีมือดีละเอียดมากคุณผู้ชมสังเกตไปพร้อมกันเลยนะคะ
ส่วนข้าวของเครื่องใช้ก็เป็นของหลวงพ่อคูณที่เคยใช้จริงด้วย
ในช่วงที่ท่านพักรักษาอาการอาภาษณ์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาค่ะ
ก็มีทั้งจีวอนมีทั้งรถเข็นนะคะ
หลังจากนี้นะคะก็เตรียมจะนำไปประดิษฐานไว้
ภายในห้องกระจกแทนหุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อคูณองค์เดิม
เพื่อให้ศิษยานุสิตและพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ

แล้วก็ใช้ความเหมือนมากของช่างฝีมือดีด้วย

ครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรามักจะทำกันก็คือต้องไปนั่งฟังธรรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปอนุรักษ์ธรรมาส
เขาบอกว่าเป็นธรรมาสโบราณล้านนานะครับที่จังหวัดพยาวครับ
ที่วัดสว่างอารมณ์ตามป้ายเลยคุณผู้ชมครับนี่แหละเดี๋ยวจะพาไปนะครับ
ธรรมาสล้านนาภายในวัดสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะครับ
เขาบอกว่ามีความสูงเนี่ยนะเก้าเมตรฐานกว้างสองเมตร
เป็นเสากระดงตั้งกลายเป็นยอดฉัดมีบันไดให้พระสงฆ์หรือว่าสามเณรนะครับ
เดินขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนามีลวดลายแกะสลักสวยงามครับ
ปิดทองคำเปลวหนึ่งหมื่นแผ่นเลยทีเดียวนะครับสวยงามไม่เหมือนใคร
นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยานะครับที่ยังคงใช้ธรรมาสล้านนามาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
เป็นการอนุรักษ์ธรรมาสแบบโบราณ ถูกไหมคะ ถูกต้องโดยพระครูกัลยาโนภาสเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์
พร้อมกับชาวบ้านก็ร่วมถวายปัจจัยสร้างธรรมาสล้านนาขึ้นด้วยงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
และใช้ไม้สักที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาถวายครับเพื่อให้ธรรมาสล้านนานั้นอยู่คู่กับวัดต่อไป
ปัจจุบันนะครับทุกวัดจะใช้ธรรมาสแบบประยุกต์ทั่วไปหรือไม่ว่าแบบทันสมัย
บางวัดก็มีธรรมาสล้านนาเช่นกันแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าต้องการเก็บไว้เป็นของเก่า
จึงมีการสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้ได้ใช้งานจริงแล้วก็เป็นการอนุรักษ์รูปแบบเก่าๆให้เราได้เห็นกันด้วย
มีที่นี่ที่เดียวนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าคนรุ่นหลังเนี่ยก็จะได้เห็นธรรมาสแบบโบราณแบบนี้แหละ
ซึ่งถ้าปัจจุบันนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วหรือว่าบางคนเข้าวัดอาจจะไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดอะไรบางอย่างแบบนี้
อันนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้กันด้วย